ฉันจะบอกไม่รู้จะพูดว่าอะไรว่า

คือเมื่อวานนี้มีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ
งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ไม่แน่ใจว่าจะพูดว่างานเข้าสื่อหรือ
งานเข้ารัฐบาลอีกแล้วให้นายกได้ตอบคำถามอีกแล้ว
วันนี้เรื่องนี้แหละทำให้นายกรัฐมนตรีหงุดหงิดเลยนะ
วกสื่อบอกว่าเอ๊ะทำไมคุณไปสนใจเรื่องของ
สนชหลับในที่ประชุมทำไมไม่สนใจ
เรื่องของสาระสำคัญของพรบฉบับนี้
ล่าสุดวันนี้รองประธานสนชออกมา

ส่วนนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่า
ก็ได้ส่งภาพให้สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
หรือว่าสนชที่นอนหลับ
ระหว่างการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ
งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย
วงเงินคืออยู่ที่ สาม ล้านล้านบาท
ส่งภาพนี้ให้กับประธานสนช.
ก็คือคุณพรเพชรวิชิตชนลชัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หลังจากนี้ไปคงให้ไปกำชับตักเตือนกันเอง
ซึ่งใครที่นอนหลับวันข้างหน้า
ท่านบอกเลยนะว่าไม่สามารถดำรงตำแหน่งอะไรได้อีกแล้ว
ถ้าคุณอยากจะหลับก็ให้ไปหลับที่บ้าน

ก็เขาหลับเขาง่วงหรือเปล่าเราก็ไปถามเขาดูดิ ผมมองไม่เห็นเขาหลับเขาหลับเขาที่พื้นข้างล่างไม่เห็น แต่เขาหลับต่อหน้านายกเลยนะ แล้วท่านนายกจะเสียไหมคะแบบนี้เพราะว่าเขามาจากการแต่งตั้ง อะพอแล้วไม่ไร้สาระเธอคำถามเธอ คำถามเธอ
ไม่ค่อยได้สาระสักเรื่องอะก็ใครก็ไม่อยากให้มีก็ย้ำไป ก็ย้ำไปนี่ก็สั่งกับส่งภาพให้ท่านประธานสชท่านก็เห็นแล้วล่ะเดี๋ยวท่านก็ชักกันเอาเองก็อยู่ที่
นายกบอกว่าตอนนี้อยู่ทำหน้าที่ให้จบ ไปก่อน เนี่ยนะคะจบไปก่อน

เพราะว่าหอประชุมห้องประชุมรัฐสภาเนี่ยคือ
เป็นลาดลงไปเป็นสลบลงมาเนี่ยนะคะ
คนที่หลับหนึ่งในนั้นก็คือพลอากาศเอกชาลีจันเรือง
สมาชิกสนชเป็นบุคคลที่ปรากฏในภาพ
ที่ไปแอบหลับในห้องประชุม

ยังไม่เห็นคำให้สัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรี
และจะไม่ขอชี้แจงใดต่อภาพที่ปรากฏ
เพราะว่าไม่อยากแก้ตัวไม่รู้สึกเสียใจ
เนื่องจากว่าที่ผ่านมาทำงานเต็มที่ทุกวัน ทุกเดือน
แล้วก็ที่ผ่านมาก็เพิ่งไปทำบอลลูนหัวใจ

ส่วนอีกคนตามรายงานข่าวก็บอกว่าไม่สบายเหมือนกัน

ส่วนคุณพีรศักดิ์พอจิตรองประธานสนชคนที่สอง
ในฐานะประธานคณะกรรมการจริยธรรมสนชก็
วันนี้ก็บอกว่าขอโทษประชาชนแทนสมาชิกสนช.
ที่มีภาพของสมาชิกสนชหลับในห้องประชุม

จนทำให้คนเข้าใจว่าสนชปฏิบัติหน้าที่ได้ไม่เต็มที่
แต่ยืนยันว่าสนชที่ปรากฏในภาพ
ปฏิบัติงานตามหน้าที่อย่างดีมาโดยตลอด
ติดตามการลงพื้นที่พบปรับประชาชนอย่างต่อเนื่อง
และทราบว่าสนชสองคนที่เป็นข่าวตอนนี้เนี่ย
คือไม่สบายอยู่ระหว่างรักษาอาการป่วย
สำหรับกรณีดังกล่าวไม่ถือว่าเข้าข่ายประพฤติผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ต่อดังนั้น
จึงไม่มีปัญหาต่อการดำรงตำแหน่งนั่นเองค่ะ